ความชุลมุนวุ่นวายกันหน่อยอุ้ยซ้ายที

คุณผู้ชมค่ะชวนกันจับปูใส่กระด้งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
ว่าพาลูกออกงานพร้อมกันสามคน
พี่เบ้นพี่มิ๊กลูกเยอะก็อย่างนี้คุณผู้ชม
รักแม่ขึ้นมาพร้อมกันแม่อุ้มคนนี้ก็จะให้แม่อุ้ม
อนละหมานบ้านทรายทองกันไปเลยคุณผู้ชม
มันน่ารักดีแต่พ่อมิ๊กเนี่ยนะบอกเลยว่าไหนก็อยู่ไหนแล้ว
อยู่หน้าไมค์มาหลายช่องฟ้องสื่อไปเลย
ขอใช้พื้นที่สื่อแบบว่าหาความยุติธรรมให้ตัวเองหน่อย
บอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่สื่อช่วยผมด้วยนะคะ
เมียผมนี่นะติดโทรศัพท์หนักมาก
ติดโทรศัพท์ไม่พอทำอะไรช้อปปิ้งทั้งวัน
ช็อปจนวงเงินบัตรเต็มไปแล้วไม่ใช่แค่รอบเดียวสองรอบ

ลูกตกเก้าอี้ยังไม่เห็นลูกเลย
วันนั่งจ้องแต่โทรศัพท์ไม่พักสายตา
งานนี้บอกเลยว่าการันตีความจริง
โดยเฉพาะลูกสาวนี่นะทำแม่เบ้นกุมขมับเลยค่ะ
บอกเลยว่าห้ามขบวนการแฉอุดปากลูกไม่ทันแล้วจ้า
ก็เวลาพูดอะไรก็นางไม่เคยฟังเลยไง

เหมือนนางเป็นวิญญาณอยู่ในบ้านนางเป็นวิญญาณอยู่ในบ้าน
มีอยู่ครั้งขอเล่าหน่อย

ลุกเฟรมขึ้นไปยืนบนโต๊ะห่างจากนางหนึ่งฟุตเท่านั้น

รู้จะตก โครม

คือเป็นคนแบบถ้าอันนี้ก็คืออันนี้อย่างเดียวเลย
แม่เบนเล่นแต่โทรศัพท์แม่เบนเล่นแต่โทรศัพท์

วันนั้นโกรธจริงเพราะว่าเขาดันมาโกรธเรา
คือเขาชวนเรามานั่งกินข้าวผมก็นั่งกินคุยกับเขา
เขาไม่คุย เล่นแต่โทรศัพท์เรา
จนผมคุยเสร็จจนพูดทุกอย่างเสร็จจนผมออกไป
เขามาโกรธเราออกมาทำไมไม่บอก
บอกแล้วใช่ไหมว่าทะเลาะกันห้ามออกจากบ้าน
ก็ บอกแล้วว่าจะ เดี๋ยว เออ

โอ้ยลุงตุงนังบอกแล้ว

เขาอาจจะทำงานอยู่ก็ได้จากใจคนเป็นภรรยา
เข้าใจว่าพี่เบ้นเพิ่งผ่าน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มา

ใช่แล้วมันต้องโฟกัสว่าเดี๋ยวถ้ากดเกินขึ้นมาล่ะ

ลูกจะตกเก้าอี้ลูกจะตกเก้าอี้

เอาเป็นกำลังใจให้แม่นะ
เข้าใจอยู่แหละลูกเล็กเนาะ

ครัวเลยละกัน คราวหน้ากันเยอะๆนะบ้านเนี่ยชอบตีกันดีออกทีวี น่ารัก